มาดูเรื่องนี้ค่ะที่เราเล่าไป
จริงแล้วเราตรวจสอบข้อมูลทางฝั่งของตำรวจให้

โอ้โหมันคนละแบบคนละเรื่องกันเลยนะคะ

ได้พาผู้เสียหายไปร้องทุกข์กับทางกองปราบเพื่อให้ดำเนินคดีกับตำรวจ
ข้อหากักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคะข้อมูลจากฝั่งผู้เสียหายเขาเล่าแบบนี้
นางนีอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
มีผู้ชายอ้างตัวว่าเป็นตำรวจบุกเข้าไปในบ้านไปกันตั้งหลายคนนับสิบคน
แล้วไปควบคุมตัวเธอพร้อมกับคนในครอบครัว
รวมแล้วเนี่ยหกคนแล้วก็มีเด็กด้วยเด็กห้าขวบเด็กหกเดือน
ก็ถูกรวบตัวไปเอาไปขังที่สพปลายพระยาจังหวัดกระบี่
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเมษายนที่ผ่านมา
ยืนยันว่าระหว่างที่มีการถูกควบคุมตัวเนี่ย
ชายชะกันกลุ่มนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะ
พยายามถามเธอว่าสามีเธออยู่ไหน
พยายามบอกเธอว่าสามีเธอเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย
ถ้าไม่ยอมบอกเธอก็ถูกทำร้าย
เธอก็ยืนยันไปว่าเธอไม่รู้ว่าสามีเธออยู่ที่ไหน
สุดท้ายตัวเธอกับคนในครอบครัวที่มีเด็กเล็กอยู่ด้วยเนี่ยนะ
ก็ถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ
ที่ถูกควบคุมตัวแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไร
ปล่อยตัวออกมาเธอบอกว่าพอเธอได้รับการปล่อยตัวออกมา
เธอไปแจ้งความที่สภ.บางสวรรค์สภ.เวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความเพราะตำรวจบอกว่า
สิ่งที่เธอเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย
ถูกชายอ้างว่าเป็นตำรวจมาควบคุมตัว

เธอก็เลยตัดสินใจไปร้องขอความเป็นธรรม
กองปราบก็เอาหลักฐานไปด้วยนะคะเป็นหลักฐานการตรวจร่างกายว่าเธอมีรอยฟกช้ำตามร่างกายจริงๆ
ฉันก็บอกว่าฉันไม่ทราบไม่ได้ทำผิดอะลูกเราไม่ได้ทำผิดเป็นเพราะอะไร
ทีนี้ลูกชายฉันก็บอกว่าหนูโดนซ้อมโดนที่ว่าเขาใช้ผ้านวมห่อห่อกับอะไรไม่รู้
แล้วก็ชอตไปตรงที่ใต้วาน ตามเนี้ยจะเป็นแผลที่ช้ำช้ำไปหมดอะทั้งร่างกายอะ
สามีติดต่อมาบ้างไหมตั้งแต่เราถูกอุ้มไปเนี่ย

เขาขึ้นมาเขาบอกว่าสาเหตุอะไรที่ว่านายพาไปตบตี
เขาบอกว่าก็เขาบอกว่าพี่ไปฆ่าเขาไงฉันก็บอกนี้
ทีนี้เขาก็บอกเขาไม่ได้ฆ่าใครที่ไหนไปฆ่าทำไมแล้วทำไมไม่เอาไม้จับมาจับเขาล่ะ
มาดูข้อมูลจากฝั่งผู้เสียหายเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ
เพื่อจะได้นำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลจากทางตำรวจ
เพราะว่ามันไม่ตรงกันจริงจริงคุณผู้ชมนางนีผู้เสียหายคนนี้นะคะ
ก็ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าที่ชายชะกันไปควบคุมตัวเธอกับคนในครอบครัว
แล้วก็ถามหาสามีของเธอเนี่ยนะกลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจกลุ่มเนี้ย
ตัวนางนีก็เลยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถคันนี้นะคะ
เธอบอกว่ารถคันนี้ เป็นของน้าลูกสะพ้ายเขาให้ยืมมา
ช่วงนั้นลูกสะพ้ายมีลูกเล็กต้องไปหาหมอบ่อยน้าของลูกสะพ้ายก็เลยให้ยืมมา
ตอนนี้รถเสียขับไม่ได้แล้วรถเนี่ยจอดทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว
ยืนยันว่าสามีไม่ได้ขับรถคันนี้ไปยิงใคร
เพราะสามีของเธอป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นแล้วก็ป่วยมาสามปีแล้ว
ไปอยู่กับแม่ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ทีนี้ทนายรณรงค์ที่มาให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียหายทางด้านคดีความเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าการที่ สอบสวนโดยการนำพยานไปรีดเค้นไปทำร้ายร่างกาย
เป็นการกระทำที่ไม่ชอบโดยกฎหมายค่ะ
ต่อให้ชายชะกันกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่จริงเป็นตำรวจจริงมันก็เป็นความผิดนะคะ
เป็นความผิดในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไปทำร้ายร่างกายไปกักขังหน่วงเหนียวแบบนี้มันไม่ได้
ต่อให้สามีของผู้เสียหายเขาทำผิดจริงเนี่ยนะ
ทางเจ้าหน้าที่หรือตำรวจก็ทำแบบนี้ไม่ได้อยู่ดี
ประเด็นที่เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็คือเขาเอาเด็กอายุหกเดือนกับเด็กห้าขวบขึ้นรถไปด้วยตั้งแต่บ่ายสามจนถึงเที่ยง
เด็กมันก็ไม่ได้กินนมแล้วพอกลับมามันก็ไม่สบายไอ้ตรงเนี้ยพอเอาเด็กไปทรมานเนี่ยใครรับผิดชอบ มีแต่เพียงว่ารองผู้กำกับท่านหนึ่งมาบอกกับทางครอบครัวว่า อย่าไปเอาเรื่องคนอื่นเลยคนที่ตีป้ามีแค่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้จะต้องไปถามทางโรงพักดูว่าถ้ารู้ตัวอะไรขนาดนี้ทำไมไม่ดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ต้องแยกเป็นสองสามประเด็นนะครับหนึ่งก็คือสามีของอ่า
ผู้หญิงคนนี้ที่มาร้องเรียนเนี่ยทำผิดจริงหรือไม่อืม
กับเรื่องของการควบคุมตัวลักษณะแบบนี้เอาเด็กไปด้วยแบบนี้เนี่ย
มันจะถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าอยู่ที่บ้านที่สุราธานี
แต่ตำรวจชุดที่มาจับไปเนี่ยมาที่นี่นั่นแหละสพปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ไปสอบถามเรื่องนี้จากทางพันตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ที่มาประชุมที่สภ.ปลายพระยานะครับ เพื่อที่จะมาดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องที่เขามาร้องเรียน นะครับ
ซึ่งทางตำรวจบอกว่า กลุ่มผู้ชายที่ไปจับตัวเขามาเนี่ยยอมรับว่าเป็นตำรวจจริง
แต่ทางตำรวจยืนยันว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายตามที่ถูกร้องเรียน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวยงกับคดีคนร้ายรอบยิงนายเจริญเสียชีวิต
เมื่อเย็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
คนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้รถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีดำขับเข้าไปในถนนของโรงเรียน
ซึ่งอยู่ติดกับจุดเกิดเหตุแล้วใช้ปืนยิงนายเจริญซึ่งกำลังนั่งทำสวนอยู่ในจุดเกิดเหตุเสียชีวิต
ขับคันนี้ไป สามสิบเอ็ดมีนาคมนะ
จากนั้นสิบเมษายนตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยภาพกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
แล้วก็เจอรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีดำไม่ปิดแผ่นป้ายทะเบียนคันนี้
ที่สำคัญคือกระจกฝั่งคนนั่งด้านหน้าไม่มี
ซึ่งเป็นรถที่ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มา
หลังจากนั้นตำรวจก็เชิญตัวนางนีกับลูกแล้วก็หลานรวมหกคน
มาเพื่อให้ปากคำในฐานะพยานในคดีมาที่สพปลายพระยา

ซึ่งนางนียืนยันว่าเป็นรถของหลานชาย

โดยหลังสอบปากคำเสร็จก็ให้ทั้งหมดกลับบ้านได้
ไม่มีการกักขังหน่วงเหนียวไว้แต่อย่างใด
หลังจากนั้นตำรวจก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดทั้ง
สามารถออกหมายจับนายอรุณหรือว่านายช่อยที่เป็นสามีใหม่ของนางนีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่ว่านางนีเขาบอกว่าสามีเขาป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้น

ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
หลังออกหมายจับ นางนีก็ไปร้องทุกข์นะครับ

ร้องกับ ทหารที่ค่ายทหารมณฑนทหารบกที่สี่สิบห้าสุราธานี
เอาผลการตรวจร่างกายของโรงพยาบาลไปประกอบการร้องเรียน
ซึ่งตำรวจบอกว่าทางมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า

ไม่มีการทำร้ายร่างกายตามที่ถูกกล่าวหา
โดยผลการตรวจสอบจากทางโรงพยาบาล
ยืนยันว่าบาดแผลที่ผู้ร้อง
อ้างว่าเกิดจากการทำร้ายร่างกายนั้นเป็นบาดแผลที่เกิดจากเหตุอื่น ไม่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกาย กรณีที่มีการร้องเรียนเกิดขึ้น
ตำรวจพร้อมจะให้ข้อมูลยืนยันกับหน่วยงานที่

ส่วนเหตุจูงใจที่นางนีไปร้องเรียนนั้น
ทางตำรวจบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เชื่อว่าอาจจะมีการแนะนำจากใครบางคน

เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของตำรวจ
ดังนั้นเรื่องนี้นะคะประเด็นตั้งต้นก็คือ
คดีที่นายเจริญถูกยิงเสียชีวิตช่วงเย็น สามสิบเอ็ด มีนาคม

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่ก็เลยบอกว่า

ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานจนออกหมายจับสามีของนางนีได้
ซึ่งเชื่อว่าเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุ
แล้วตอนนี้ก็ยังหนีอยู่ยังไม่เจอตัวด้วยซ้ำนะคะ
ตอนนี้เหมือนกับว่าพยายามติดต่อข้าราชการในพื้นที่
เพื่อจะขอเข้ามอบตัวแต่ก็ยังไม่มอบตัว
ตำรวจยืนยันว่ามีพยานแวดล้อม
ยืนยันว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุฮอนด้าแจ๊สสีดำเนี่ยค่ะ
ขับออกมาจากบ้านของหลานชายนางนีในช่วงก่อนเกิดเหตุ
และหลังเกิดเหตุสองสามวันรถคันนี้ ก็ถูกนำกลับไปจอดไว้ที่บ้าน
แล้วก็จอดไว้ที่หลังบ้าน ตำรวจเขาเลยตามไปที่บ้านของนางนีไงคะ
แล้วก็ไปเจอรถฮอนด้าแจ๊สสีดำจอดอยู่ ดังนั้นตอนนี้ก็คือมีการออกหมายจับครับ
สามีของนางนีอยู่แล้วก็ยังไม่เจอตัวส่วนจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบ
เจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องอยู่กับผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ว่าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นมีการชี้แจงกันแล้ว
สำหรับชุดที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ อ่านี่ก็ข้อมูลของทั้งสองฝั่งนะครับ